เมื่อวานก็มีภาพอีกบรรยากาศหนึ่ง
เป็นภาพของการต่อแถวแต่ไม่ได้ต่อแถวขึ้นเครื่อง
หลังจากที่ถูกซื้อทัวร์ท่องเที่ยวญี่ปุ่นกับบริษัทขายตรง
แต่กลับถูกทอดทิ้งอยู่ภายในสนามบินสุวรรณภูมินับครึ่งวัน
ผู้เสียหายคนหนึ่งเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะครับบอกว่า
ถ้าจะไปเที่ยวกับทัวร์ของบริษัทขายตรงบริษัทนี้แหละ
ก็จะต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะฮะ
และถึงจะสามารถซื้อตัวได้ในราคาถูก
ราคาก็แจ้งที่คุณผู้ชมไปนะฮะ
วันที่ สิบเอ็ด เดินทาง
วันที่สิบหกเดินทางกลับช่วงระหว่าง สิบสอง
โอ้โหมีความสุขท่องเที่ยวกันอยู่ในญี่ปุ่น
เขามีโปรแกรมออกมาเลยนะคะวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า

ในราคา เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ

แต่หลังจากถึงกำหนดวันนัดเดินทาง
คือเมื่อวานนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ผู้คนมาด้วยความดีใจตื่นเต้น
ฉันจะไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนใหม่

ไม่มีการติดต่อกับคนที่จะไปเลยสักคน
พอมาพูดคุยกันรอไปรอมาลองเช็คเที่ยวบินดูซิ
ไม่พบเนื่องจากเป็นการเหมาลำ
แต่ไม่พบเที่ยวบินที่จะเหมาลำไปญี่ปุ่นเลย
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ของบริษัทก็คือบริษัททัวร์นี่แหละ
บริษัทที่ขายทัวร์ให้เนี่ยเขาบอกว่าช่วงของการเดินทาง
อย่าไปถามเจ้าหน้าที่เพราะนี่เป็นการเช่าเหมาลำ

แต่เมื่อวานคนที่รุดไปสนามบินสุวรรณภูมิอีก
ท่านหนึ่งนอกจากคุณชูวิทย์รุดไปเตรียมจัดรายการตีแสกหน้านะฮะ
ก็คือทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
คุณกรอบการวัฒนวรางกูลลงพื้นที่เองเลยนะฮะ
ไปพบกับพี่น้องประชาชนที่ถูกทอดทิ้งอยู่ตรงนี้

เปิดเผยว่าเป็นลักษณะที่หลอกลวงอย่างแน่นอนครับ
โดยผู้เสียหายสามารถแจ้งความที่ภูมิลำเนาของตนเองได้
ซึ่งขณะนี้ตำรวจท่องเที่ยวประสานงาน
กองบังคับการปราบปรามให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด
พร้อมกับขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อกับทัวร์ราคาถูกแบบนี้
แต่ที่สำคัญท่านรัฐมนตรีเมื่อวานไปตรวจสอบ
ไปญี่ปุ่นอีกหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่มีก็แสดงว่าผู้โดยสารต้องตกค้างแน่ๆ
ฟังเสียงรัฐมนตรีหน่อยฮะ
อยากให้คนที่เรียกว่า
คนที่ยังไม่ได้เดินทางเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องมาเลย
เพราะว่าไม่มีการเดินทางแน่นอน
และอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่จะโดนลักษณะอย่างนี้อย่าให้เชื่อ
อยากให้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นเคสตัวอย่างนะคะ
ว่าอะไรก็ตามที่ลักษณะที่มันเหมือนขายของถูก
ในความเป็นจริงโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยว

แล้วเขาจะมีวิธีในการทำว่ามัน
มันเคยเกิดขึ้นมันยังไปได้เลย
เขามักจะให้เกิดขึ้นในหนแรกก่อน
แต่พอหนที่สองหนที่สามเนี่ยมันจะไปไม่ได้
ส่วนการช่วยเหลือเบื้องต้น

งั้นจะต้องค้างอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ

ใช่ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจภูทรภาคที่หนึ่งได้ระดมกำลังเข้ามา

มาดูแลไม่ให้เกิดความโกลาโหนขึ้น
รวมทั้งมีการช่วยเหลือเบื้องต้น

เตรียมส่งผู้เสียหายทั้งหมดกลับบ้าน

ใครที่อยู่ในกรุงเทพส่งกลับบ้านแน่นอนนะคะ
แต่หากไม่สามารถเดินทางกลับได้
ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจัดพื้นที่
รับรองไว้ให้เมื่อคืนที่ผ่านมา
ยอมรับนะคะสำหรับการยอมรับครั้งนี้
เป็นการยอมรับของพลตำรวจโทชานเทพเสสเวช

นี่อาจจะเป็นการช่อกงครั้งใหญ่ที่สุด
ขณะเดียวกันมีผู้เสียหายบางส่วนเชื่อว่า

ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็จะยังคงมีอยู่นะคะ
ตกค้างอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ครับ
ทางตำรวจเองบอกว่ารวบรวมหลักฐาน
พยายามที่จะออกหมายจับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ให้ได้เร็วที่สุด ในวันนี้